ถึงการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลนะครับ
เพราะว่าญาติพาสาวท้องสามเดือน

ปรากฏว่ากลับถูกหมอที่รักษาพูดจาไม่ดีใส่
จนเกิดเป็นคลิปโต้เถียงกันระหว่างญาติคนไข้กับหมอนะฮะ

ถ้าไม่เจ็บจริงๆผมไม่พามาหรอกครับ คุณเป็นจรรยคุณเป็นแพทย์คุณก็ต้องมีจรรยาบรรณของความเป็นแพทย์ไหมคะ คือผู้รักษา สิทธิ์เขาอยู่ศรีบุรินทร์ด้วย อันนี้ผมเห็นใกล้บ้านเออเลยมา แพทย์คือผู้รักษา นี่คือคน
เต็มใจทำงานปะเนี่ย แล้วแล้ว ไม่

ไมเนี่ย ไปดิ มาทำไม ไม่เต็มใจให้ไป มาอยู่ทำไม ต้องกินต้องใช้เหมือนกัน เอา
แล้วเนี่ยเหรอจรรยาบรรณของหมอมีแค่เนี้ยเหรอ เออ มีแค่นี้แหละ โอ้ อันนี้หมอ
เนี่ย ไม่น่าเป็นหมอเลยเนาะ ใช่
สมมุติว่าถ้าเป็นญาติของคุณมา ฉันก็จะทำแบบนี้เหมือนกัน
ถ้าญาติฉันโง่ขนาดนี้ โง่ โง่เลยเหรอ
ด่ามึงอะ มึงกูเลยเหรอ มึงขึ้นกูมึงก่อนนะ
คุณด่าอะไรคนไข้อย่างนั้นอะ คนไข้โง่ตรงไหน เออเขาไม่รู้อะถ้าเขารู้เขาเป็นหมอแล้วดิ
นะฮะดูคลิปนี้แล้วก็ต้องสูดหายใจลึกๆหน่อยนะคลิปนี้ความยาวอยู่ที่สองนาทีสี่สิบสี่วินาทีนะฮะเป็นการสนทนาเอ๊ะเรียกสนทนาได้ไหมถกเถียงแล้วกัน
เป็นการถกเถียงกันระหว่างญาติคนไข้กับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง
ที่การพูดคุยในคลิประบุว่าเป็นหมอนะครับ
หลังคลิปนี้ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมหาศาลนะฮะ
โดยส่วนใหญ่ก็บอกว่าเคยประสบกับตัวเองมาแล้วเหมือนกันกับหมอท่านนี้ ผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบเจ้าของคลิป ก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเย็นของวันที่ สาม พฤศจิกายนนะฮะ ตัวเขาพร้อมภรรยาแล้วก็น้องชายเนี่ยไปส่งน้องสะใภ้ที่
ตั้งคันสามเดือนแต่ว่ามีอาการแพ้ท้องรุนแรงก็เลยพาไปรักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ครับ
พอไปถึงก็เข้าห้องฉุกเฉินขณะนั้นญาติออกมารออยู่นอกห้อง
สักพักได้ยินเสียงน้องสะพ้ายร้องอยู่ภายในห้องนะฮะ ร้องดังเลยนะฮะ
ทีนี้ญาติรีบเข้าไปดูปรากฏว่าน้องสะพ้ายบอกว่าหนูจะไม่รักษาที่นี่แล้ว
พาหนูไปรักษาที่อื่นหน่อยเพราะหมอ ที่ให้การรักษาต่อว่าอย่างรุนแรงจนทนไม่ไหว
และยังบอกว่าเจ้าหน้าที่จะฉีดยาแก้อาเจียนให้ ซึ่งได้แจ้งไปแล้วว่าเธอเนี่ยแพ้ยาตัวนี้
เคยฉีดแล้วใจสั่นคุณก็เลยขอไม่ฉีดตัวนี้ได้ไหม
พยาบาลก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่หรือว่าแจ้งหมอเนี่ยนะครับที่อยู่ในคลิปเนี่ยนะฮะ
ก็ถูกต่อว่าอย่างรุนแรงสุดท้ายต้องพาออกจากโรงพยาบาลนี้
แล้วก็รีบส่งต่อไปยังโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย
แล้วก็มีคลิปถกเถียงกับคนที่ระบุว่าเป็นหมอคนนี้นะครับ ซึ่งคนไข้แจ้งไปแล้วว่ายาแก้อาเจียนตัวเนี้ย เขาเคยฉีดแล้ว
เขาใจสั่นเขาไม่ฉีดเขาขอไม่ฉีดได้ไหมพยาบาลก็เลยสอบถามคนไข้ว่าถ้าไม่รักษาถ้าไม่ฉีดแล้วจะให้ทำยังไง คนไข้คนไข้แจ้งความประสงค์ไปแล้วค่ะว่าต้องการอยากขอแค่เติมน้ำเกลือได้ไหม พยาบาลก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่คนที่อยู่ในคลิปอะค่ะว่าเออเนี่ยตอนนี้คนไข้ต้องการแบบนี้
สรุปจะนอนให้ได้ใช่ไหมจะนอนให้ได้ใช่ไหม ไล่ให้ไปก็ไม่ไปไล่ให้กลับก็ไม่กลับอยากจะนอนจะนอนให้ได้ใช่ไหม
ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่รักษาจะไม่รักษาไม่จ่ายยาไม่อะไรให้ทั้งนั้น
นี่คือคำพูดของคนไข้ที่ไปทำการรักษาตรงนั้น
แล้วเจอคำพูดของของเจ้าหน้าที่อะค่ะ เขาตอบกลับมาแบบนี้

เนี่ยประโยคสุดท้ายที่เธอทิ้งไว้นะคิดว่าสมควรไหมคะเนี่ยนะครับ
เจ้าของคลิปบอกอีกนะฮะว่าต้องการให้ทางโรงพยาบาลมีการปรับปรุง
เรื่องการให้บริการแก่ผู้ป่วยและญาติผู้ป่วย
ซึ่งเมื่อ หกถึงเจ็ด ปีที่แล้วสามีเธอก็ไม่สบาย
เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้แหละฮะ
ก็มีเจ้าหน้าที่บางคนพูดจาใส่แบบไม่ดีเลย
มาครั้งนี้ส่งน้องสะพ้ายมารักษาก็มาพบกับเหตุการณ์แบบนี้อีก
จึงอยากขอให้ทางผู้บริหารของโรงพยาบาล
ช่วยปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ดูแลคนในสังกัดนะครับ

สาธารณสุขอำเภอนะฮะในพื้นที่เนี่ยนะครับ
ก็เปิดเผยบอกว่าเบื้องต้นนะฮะ
เท่าที่รับฟังปัญหาก็ทราบว่าแพทย์หญิงคนนี้

ขณะนี้ได้ให้แพทย์หญิงคนนี้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
และทางโรงพยาบาลจะเดินทางไปพบกับญาติคนไข้
เพื่อปรับความเข้าใจกันต่อไปนะครับ
ขอถอนหายใจหน่อยนะฮะ ค่ะนะคะ